หอบเลยค่ะหอบแทนเหมือนกัน เจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยทั้ง ทำไมอะ
โอ้โหเขาสนที่กำลังกันมาล้อมจับจับอะไรรู้ไหมคุณคิง อะไรฮะ
หมูป่าหลุดแล้วคุณเดี๋ยวไปดูปฏิบัติการเขานะเอาเหนื่อยเจ็ดชั่วโมงค่ะ
ค่ะ มามา อย่าให้มันออกไปอย่าให้มันออกไป อย่าให้มันออกไป
โอ้โหจับกันอย่างทุลักทุเลค่ะอย่างที่บอกเจ็ดชั่วโมงคุณดูสิคะ
เจ้าหน้าที่วิ่งกันรอบเลยอะอีกคนนึงอยู่ฝั่งนึงอีกกลุ่มนึงอยู่ฝั่งนึง
ไม่ใช่จับง่ายนะคะหมูป่าเนี่ยแล้วก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายด้วยนะคะ
กับประชาชนทั่วไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะชุดอุทิศ สกลนคร
แล้วก็เจ้าที่ดับเพลิงเองเทศบาลสกลนครค่ะ
เอาผ้าขาวดิบน่ะเอามาขึงดักหมูป่าผ้าขาวดิบนี่เขาไปใช้ห่อศพนะคะ
แต่ก็ต้องเอามาขึงดักเนี่ยจับได้บางส่วนคือตอนแรกมีชาวบ้านนะ
คุณคิงแจ้งว่าแม่หมูป่าหนึ่งตัวกับลูกหมูป่าสามตัวมันหลุดออกมา
แค่นี้ก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหมคุณก็เลยไปเดินตามหากันค่ะ
อยู่บริเวณโดยรอบจุดชมวิวตรงนั้นเพราะมีคนที่เป็นชาวบ้านเขาไปรอชมตะวันตกดินกัน
เหตุการณ์เกิดเมื่อวานตอนสี่โมงนั่นแหละค่ะก็ปรากฏพยายามเอาไม้คล้องในการจับค่อยๆเดินต้อนมันไปเรื่อยๆ
พอจับได้โอ้โหนานนับชั่วโมงกว่าจะจับได้แต่ละตัวเล่นเอาเหนื่อยเลย
ลูกหมูป่ามันวิ่งแตกกระเจิงออกไปนะคะสุดท้ายทุลักทุเลค่ะแต่ก็จับได้
เหลือแม่หมูตัวใหญ่น้ำหนักหกสิบกิโลกรัมเนี่ยตัวสุดท้ายใช้เวลาต้อนอยู่นานกว่าจะได้
แต่คุณรู้ไหมพอจับได้นะที่ตอนแรกบอกว่าแม่หมูหนึ่งลูกหมูสามใช่ไหม
มีประชาชนวิ่งมาบอกอีก เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่พี่มันหลุดมาอีกเจ็ดตัว ว่า
ตรงนี้สี่ตัวก็หลายชั่วโมงแล้วนะมีอีกเจ็ดอีกแล้วฮะเข่าอ่อนแล้วนะ
คุณพอพูดว่าเจ็ดตัวเจ้าที่จะเป็นลมอะ
แล้วคือแบบเหมือนคุณคิงบอกเลยจะเข่าอ่อนแต่ก็ต้องจับค่ะ

สรุปสุดท้ายจับได้ครบสิบเอ็ดตัว
แต่ทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงค่ะเอาไปขังไว้ชั่วคราวก่อนที่บ้านของกู้ภัยท่านหนึ่ง
เพื่อรอเจ้าของติดต่อมารับเอ้ามันหลุดมายังไงก่อน
หมูป่าทั้งหมดนี้ คาดแบบนี้นะน่าจะเป็นของชาวบ้าน
ปล่อยเลี้ยงเอาไว้ตามเกาะดอนที่อยู่ในหนองหานะคุณก็ลอยคอขึ้นฝั่งมาตรงถนนคูนี่แหละค่ะ
ตรงนั้นเป็นจุดชมวิวมันก็คงจะอยู่แถวหนองน้ำอะ
คาดว่าตรงนั้นเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าเหมือนกับว่ามันน้ำ
มันปริมาณเกินเหมือนน้ำท่วมอะแล้วหมูป่าถูกปล่อยทิ้งไว้เลี้ยงแบบธรรมชาติ
มันก็ลอยคอมากับน้ำแล้วก็มาเจอแบบนี้ค่ะ
คนจะไปชมวิวไม่ได้ตั้งใจจะไปชมหมูป่า
และสุดท้ายก็มีโชว์จับหมูป่าด้วยชื่นชม เจ้าหน้าที่ทุกคนเลย โอ้ย

ตัวเจ็ดชั่วโมงสุดยอดครับ